ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมันเป็นปริศนาอยู่
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเหตุปืนลั่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่รัชบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปเปิดห้องเช่า ห้องห้องนี้นะครับ
แล้วก็ไปถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในห้อง
มีเพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งกับหญิงสาวคนสนิทอีกคนนึง
ที่อยู่ห้องใกล้กันห้องข้างกัน
เขาบอกว่ามันเป็นปืนลั่นแต่ญาติญาติไม่เชื่อนะฮะ
ภรรยาของผู้ตายก็ไม่เชื่อ
นี่สพโพธารามจังหวัดรัชบุรีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่าห้องเช่าตรงนี้เนี่ย
เขาจะเป็นห้องที่เช่าแบบรายวันรายชั่วโมงนะฮะ
มีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในห้อง
เป็นห้องเช่าที่หมู่เก้าตะบนคลองตาคดอำเภอโพธาราม
คือแต่ละห้องเนี่ยเขาจะเป็นหลายสีอะนะ
แต่ห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องสีฟ้านะครับ
มีนายเริงฤทธิ์เสือรอดอายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ในสภาพศพที่มีร่องรอยการถูกยิง
กระสุนเนี่ยเข้าเบ้าตาขวาหนึ่งนัด
แต่กระสุนนี่มันทะลุไปออกศีรษะด้านซ้ายเลยนะครับ
ที่เข้าเบ้าตาขวา แล้วยังทะลุ ขึ้นไปถึงฝ้าเพดาน
จนเป็นรูเลย ใกล้ใกล้กับศพของนายเริงฤทธิ์นะครับ
มีกระเป๋าฮิ้วสีดำซึ่งข้างในมีปืนเก้ามมอยู่ในซองปืน
นี่ วางทิ้งเอาไว้ ซึ่งสภาพกระเป๋ามีร่องรอยถูกกระสุนปืนเนี่ย
ทะลุเป็นรูโหวออกมาด้วย นี่นะฮะแล้วก็มี ยาบ้าอีกหกร้อยเมตร
อยู่ในกระเป๋า มียาเคอีกจำนวนนึง
นี่คือหลักฐานในห้องที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้มีพยานที่เขาอยู่ใน ที่เกิดเหตุแต่ไม่ได้อยู่ห้องสีฟ้านะ
นี่ผู้หญิงคนนี้นะฮะชื่อเนยนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่อีกห้องนึง
เธอเป็นหญิงสาวคนสนิทกับผู้ตายปกติเธอจะเปิดห้องที่เนี่ยเพื่อพักอาศัย
แต่ห้องของเธอเป็นห้องสีชมพู ห้องข้างเนี่ยคือห้องสีฟ้าที่ผู้ตายเพิ่งมาเปิดตอนมาหาเธอ
คือก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยทางเริงฤทธิ์ผู้ตายเนี่ยเขาบอกกับเธอ
สมมุติว่าเธอชื่อเนยกันแล้วกันนะ เนยเนี่ยบอกว่าเริงฤทธิ์เนี่ยโทรมาบอกบอก
เดี๋ยวจะออกจากบ้านมาหานะ แต่เธอบอกเธอไม่สบายอยู่นะ ผู้ตายก็มามาแล้วก็เปิดห้องข้าง
บอกไม่เป็นไรก็มาเปิดห้องข้างอยู่ใกล้ก็แล้วกัน
จากนั้นเธอก็กินยาแล้วก็นอนหลับไปเนยบอกกินยาแล้วก็นอนหลับไป
พอนอนหลับไปแล้วเนี่ยเพื่อนของเริงฤทธิ์วิ่งมาเรียกที่ห้อง
บอกนี่มาดูหน่อยเริงฤทธิ์เนี่ยเขาถูกปืนลั่นเสียชีวิต
ค่ะ พอมาดูก็พบว่าเสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้ว นี่นะฮะขณะเดียวกันเนี่ย
นี่ฮะกระสุนนี่ขึ้นไปถึงฝ้าเพดานตรงนี้เลย มันมีร่องรอยตั้งแต่กระเป๋าถือสีดำ
เข้าที่เบ้าตาขวาของผู้ตายทะลุออกศีรษะแล้วขึ้นมาถึงฝ้าเพดานตรงนี้หนึ่งนัด
คือเนยบอกพอมาเห็นว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็โทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มา
พอภรรยาของผู้ตายทราบข่าวก็มาที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
มาถึงนี่ก็โอ้โหมีปากเสียงกับฝั่งเนยที่ สามีเขา มาหาเลย นะ
บอกเนี่ยสามีเขาต้องมาตายก็เพราะมาหาผู้หญิงคนนี้นี่แหละมาหาเธอนี่แหละ
เพราะว่าเธอเนี่ยคือเนยเนี่ยรบร้าวให้สามีเขาเนี่ยออกจากบ้านมาหา
เนยก็บอกไม่ใช่เขาโทรมาหาเอง ก็บอกแล้วว่าไม่สบายวันนี้ไม่สบายมาก็มาหาไม่ได้มาอยู่ด้วยกันไม่ได้ อืม
สุดท้ายเขาบอกเขาจะเปิดห้องอีกห้องนึงมาอยู่ข้าง
เข้าไปนอนแล้วมายก็วิ่งไปเรียกว่า
พี่อะปืนลั่นหนูก็วิ่งมาก็เจอพี่สภาพนี้แล้ว
ท่านผู้ชมครับ คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้หน่อย
ว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่เกิดอะไรขึ้น กับผู้ตายนะฮะ
ก็คือนายเริงฤทธิ์เสือรอดอายุสามสิบแปดปีถ้าฟังจากเนยเพื่อนสาวคนสนิทของเขาเนี่ย
แสดงว่ามีเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง นี่ฮะคุณแซคก็มาดูที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
จะเป็นห้องเช่าปลูกติดกันหลายห้อง ทั้งรายวันก็มีรายเดือนก็มี
แต่ห้องที่เกิดเหตุนี้เจ้าหน้าที่ติดป้ายไว้แล้วห้ามเข้าโดยเด็ดขาด
เห็นไหมฮะแล้วดูภาพนี้นะฮะจะมีห้องสีส้มนะมีห้องสีชมพูอีก
มีห้องสีฟ้าที่เป็นห้องที่ไปเจอศพของนายเริงฤทธิ์ ที่ห้องสีฟ้า
ที่พื้นเนี่ยมีถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยังตกอยู่สองถ้วยนะฮะ
ถ้วยหนึ่งนี่ก็หกกระจายเต็มพื้นอีกถ้วยหนึ่งคือกินหมดแล้ว
นี่นะฮะ ห้องสีฟ้าคือห้องที่นายเริงฤทธิ์เนี่ยมาเปิดเมื่อตอนเที่ยงคืนนะครับ
เที่ยงคืนของคืนที่ผ่านมานะครับเปิดสามชั่วโมงเปิดแบบชั่วคราว
ห้องสีส้มนี่ห้องนี้ ห้องสีส้มนี่จะเป็นห้องของเพื่อนของผู้ตาย
ชื่อนายพรทวีชื่อเล่นชื่อเชลนะฮะสีส้มกับสีชมพูสีมันจะคล้ายกันหน่อยนะ
แต่นี่เราทำให้แล้ว ถัดจากสีฟ้านี่คือห้องของเพื่อนของผู้ตายชื่อเชล
ที่เขามาเปิดนอนพักอยู่ ถัดไปคือห้องสีชมพูห้องของเนยเป็นหญิงสาวคนสนิทของผู้ตายนะครับ
เชลก็เช่าอยู่ที่นี่เป็นรายเดือนแต่เริงฤทธิ์เนี่ยมาเปิดเมื่อคืนบอกขอเปิดสามชั่วโมง
เพราะจะมาหาเนยแต่เนยบอกโอ้โหวันนี้หนูไม่สบายเข้ามาหาไม่ได้
อยากนอนหลับพักผ่อนเขาเลยบอกงั้นไม่เป็นไรเพราะว่าเชลเขาอยู่ใกล้เพื่อนเขา
เขาเปิดห้องสีฟ้าอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน คุณแซคนัทวินก็พยายามตรวจสอบเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
คือที่ห้องเช่าแถวนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะครับหลายตัวด้วยนะฮะหน้าห้องของผู้ตายก็
ตำรวจอาจจะ ได้มาก็ได้นะครับ แต่นี่ฮะล่าสุด คุณแซคนัทวินได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่ห่างจากห้องเช่าจุดเกิดเหตุแค่ห้า
เมตร ตีสามสามสิบเจ็ดนาที คืนที่ผ่านมา มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
นะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะ
อาจจะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านไป แต่มันจะกลบเสียงปืนไปหน่อย ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่เสียงปืนที่ ที่มันเนี่ยปึ้งไปเนี่ยแล้วมีเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ย
จะใช่เสียงปืนที่ลั่นแล้วก็โดนนายเริงฤทธิ์เสียชีวิตหรือเปล่า
แต่แถวนี้อยู่ใกล้ห้องเช่าตรงเกิดจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น
นะครับ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าคือพูดตรงนะ แถวนี้เนี่ยได้ยินเสียงปืน
กันเป็นเป็นเรื่องปกติ อ่าไม่รู้เนี่ยฮะยิงกันบ่อยหรือว่ายิงไล่ เหรอคะ
อะไรหรือยิงเนื่องจากเทศกาลงานอะไรหรือลองปืนอะไร ชาวบ้านบอก
พอได้ยินเสียงปืนเขาก็ เออ อ้าวกลายเป็นว่าเช้ามาเอามีคนถูกยิง เฉย

เราได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายนะฮะ ก็คือเชลนะเชลเป็นเพื่อน
ทุกคนเนี่ยคิดว่าผมเนี่ยฆ่าเริงฤทธิ์ เพราะเป็นคนที่อยู่กับเริงฤทธิ์เป็นคนสุดท้าย
แต่ขอยืนยันความบริสุทธิ์ว่าผมไม่ได้ฆ่าเพื่อน เชลเล่าอย่างนี้
เชลบอกว่าเชลกับเริงฤทธิ์เนี่ยรู้จักกันได้สี่ห้าเดือน ก็รู้จักกันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งนั่นแหละนะ
โดยเชลเนี่ยเขาพักอาศัยเช่าห้องอยู่ที่นี่ห้องสีส้ม
แล้วเมื่อคืนยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยก็คือคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เชลบอกว่าเชลไปหาเริงฤทธิ์ที่บ้านในตัวเมืองราชบุรี
ตอนนั้นเริงฤทธิ์บอกว่าเออดีเลยเดี๋ยวว่าจะไปหาเนยซะหน่อย
เนยนี่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทนะที่ก็พักอยู่ในห้องเช่าใกล้ๆกับเชลนะ
แต่อยู่คนละห้องนะฮะเนยก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งห้องสีชมพูนะครับ
เชลนี่อยู่ห้องสีส้ม ทีนี้พอมาถึงที่ห้องเช่าเนี่ยนะครับ
เริงฤทธิ์เขาก็ไปเคาะห้องเรียกเนย แต่เนยเนี่ยเขาบอกเริงฤทธิ์ว่าโอ้โหวันนี้เขาป่วยเขาไม่สบายเขาอยากจะนอนพัก
ฤทธิ์ก็เลยถามเชลว่าเออแล้วแหมไม่อยากกลับบ้านแล้วมันมีห้องพักว่างไหมแถวเนี้ย จะเปิดนอนแบบชั่วคราวซะหน่อย มีห้องสีฟ้าเนี่ยฮะว่างพอดีติดกับห้องเชลด้วย เริงฤทธิ์ก็เลย ไปขอเปิดห้องนะฮะ พออยู่ในห้องสักพักหนึ่งตอนตีสองเชลบอกว่าเริงฤทธิ์เนี่ย มอืมาเคาะห้องเขามาถามว่ากินอะไรมาหรือยัง เชลก็บอกยังไม่ได้กินนะก็เลยไปสั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย
มานั่งกินด้วยกันในห้องนะฮะ คือไปนั่งกินในห้องของเริงฤทธิ์นะ ซึ่งเชลบอกว่าตอนนั้นก็เห็นว่ามีกระเป๋าใบหนึ่ง
วางอยู่แถวพื้น ซึ่งในนั้นเนี่ยจะมีปืนอยู่ด้วย หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงหนึ่งที่เชลบอกว่าตัวเขาเนี่ย
เอากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กินเสร็จแล้วเนี่ยเอาออกมาทิ้งที่ข้างนอกแล้วจะมาหาน้ำดื่มด้วย
ช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะเอาออกมาทิ้ง อ่ามันถึงอยู่ที่หน้าห้อง คือเชลบอกว่าจังหวะตรงนี้นี่แหละ อ๋อนี่ไง อืม
พอเดินออกมาจะมาทิ้งเนี่ย ไอ้กระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย เสียงปืนมันดังขึ้นในห้องนัดหนึ่ง ค่ะ
ปั้ง ผมก็รีบวิ่งกลับเข้าไปดูในห้อง พบว่าเริงฤทธิ์เนี่ย ถูกกระสุนเนี่ยลั่นเข้าใส่เบ้าตาแล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่ ค่ะ อื
ก็เลยวิ่งไปเรียกเนยที่อยู่อีกห้องนึงให้มาช่วยกันดูแต่พอมาถึงปรากฏว่าเริงฤทธิ์เสียชีวิตแล้ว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
ได้คุยกับแม่บ้านของห้องเช่านะครับบอกว่าเนยเนี่ยเขามาเช่าห้องพักได้หนึ่งเดือนแล้วก็ทำงานเป็น พี อาร์ ร้านเหล้าแถวนี้นี่แหละ
ระยะหลังเนยเนี่ยเขาป่วยจริงนะ เขาไอตลอดเลยลักษณะไม่สบายตลอด
กลางวันนี้จะนอนจะหลับไม่ออกไปไหนกลางคืนก็ออกไปทำงาน
ไม่เคยเห็นผู้ตายมาหาเนยเหมือนกันนะเพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรกนี่แหละ ค่ะ
เนยเนี่ยมาพักอยู่นี่นานหรือยัง
ส่งได้เข้าเดือนเดียว ใช่เข้าเดือนเดียว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนเขาจะเป็น พี อาร์ หรือเปล่าไม่รู้อะ
เราเคยเห็นคนชื่อฤทธิ์ที่เป็นคนตายเนี่ยมาที่นี่บ่อย
ไม่เคยเห็นนะกลางวันถ้ากลางคืนไม่รู้ต้องถามพวกที่อยู่กลางคืน
แล้วเขามาพักกันอยู่ที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง
ไม่ทำอะไรนะมันก็นอนอะ ใช่แต่เชลมันเคย เป็นคนขับรถอะไรอย่างเงี้

เนยครับ
เนยก็ไม่ได้สูงสิ่งอะไรกับมันเราก็ไม่รู้ว่ามันทำงานอะไร
เพราะว่าเราเพิ่งจะรู้จักตอนที่มันมาเปิดห้อง
คือทั้งเชลแล้วก็เนยเนี่ยตำรวจก็ เรียกไปสอบปากคำหมดแล้วนะฮะ

เพราะเป็นพยานบุคคลนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องไปดูว่า
คราบเขม่าวดินปืนวิถีกระสุนต่างเนี่ย

มันคืออุบัติเหตุปืนลั่น หรือว่ายิงตัวตายหรือว่ามีใครมายิงเขาตายนะครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่วัดเขาน้อยอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ญาติรับศพของนายเริงฤทธิ์มาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ทุกคนบอกว่าติดใจสาเหตุการตายไม่เชื่อว่าเป็นเหตุปืนลั่น
คือปืนมันเก็บอยู่ในกระเป๋า มันจะลั่นได้ยังไง
มีคนเอาออกมายิงแล้วก็เอาไปยัดใส่ในกระเป๋าหรือเปล่า
ภรรยาของผู้ตายนะฮะชื่อคุณโอนะ เธอบอกเธอยังทำใจไม่ได้
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ติดใจมากกับปมเหตุที่เกิดขึ้น
ไม่เชื่อว่าจะเป็นเหตุปืนลั่น แต่ในเมื่อตำรวจไปตรวจสอบ
แล้วบอกว่ามันไม่มีพิรุษอย่างอื่นเนี่ย มันเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นปืนลั่นเนี่ย
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามนั้นนะฮะ ขณะเดียวกันเชลนะครับ
ตัวภรรยาของผู้ตายบอกว่าเธอก็เพิ่งจะรู้จักได้ไม่นาน
ก็รู้แค่ว่าเขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยนะครับหลังจากที่รู้จักกันได้ไม่กี่เดือน
ส่วนสามี เป็นคนที่ชอบ พกปืน ติดตัว ก็เหมือนกับที่เห็นนั่นแหละ ตัวหนูเนี่ยไม่มี อะไรเพราะไม่ได้ไม่ได้ไปกับเขาเราอยู่บ้านอย่างเดียว
เขาจะพกเอาไว้ในกระเป๋าใบสีดำเล็กใบนั้น
ทีนี้ในที่เกิดเหตุเนี่ยทุกผู้ชมครับที่ตำรวจมาตรวจสอบในกระเป๋าสีดำของนายเริงฤทธิ์ผู้ตายเนี่ย
มันไม่ได้มีแค่ปืนไง มันมียาบ้าตั้งหกร้อยเม็ด นะมียาเคอีก
ภรรยาบอกว่าเรื่องนี้เธอไม่รู้จริงๆเรื่องยาเสพติดที่สามีมีอยู่
ไม่รู้จริงว่าเป็นของใครอะไรยังไงใช่ของสามีหรือเปล่า
ส่วนผู้หญิงที่ชื่อเนย ที่ว่าสามีออกจากบ้านไปหาเมื่อคืนเนี่ยก่อนจะเสียชีวิต

เขาสนิทกันค่ะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าเชลจะไปไอ้นี่ ค่ะ อืมแต่ไอ้ประเด็นคือไอ้ปืนลั่นที่เราติดใจมันติดใจยังไงมันลั่นเองหรือมีคนไปไปไป
ทำปืนไปอะไรอย่างนี้ ติดใจตรงที่ว่ามันลั่นไปได้ยังไงคะ
ทั้งที่มันอยู่ในกระเป๋าอะค่ะ
ที่เขาพกปืนบ่อยไหมพี่ อันไม่

ไม่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวหนูเนี่ยไม่มีอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปกับเขาเราอยู่บ้านอย่างเดียว

เขาสัญญาเคยสัญญาไหมเขาจะเลิกยุ่งกับเรื่องยาเรื่องอะไร
เพราะว่าเขาทำอะไรเรื่องนี้แบบเราก็ไม่รู้ไม่รู้อะค่ะเขาไม่เคยพูด
วันที่เราโกรธกับผู้หญิงอีกคนไหมเพราะว่าตำรวจบอกว่าเราก็คือคือเหมือนความผิดเขาอะ

ขอไม่ขอไม่พูดเรื่องนี้นะคะขอโทษ
คือเมื่อปีหกสี่เนี่ยเคยโพสต์ อาจเป็นเพียงแค่แผ่นกระดาษแต่เป็นสิ่งเดียวที่คนอื่นไม่มี
คาดว่าน่าจะพูดถึงเรื่องทะเบียนสมรสหรือเปล่า
เพราะว่าโพสต์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ไม่คิดว่าจะเป็นรูปสุดท้าย แล้วก็บอกรักเอาไว้
บอกว่าคงได้พบกันใหม่นี่ฮะเป็นรูปที่ถ่ายคู่กันเอาไว้นะครับ
ทางเพื่อนก็เข้ามาแสดงความอาลัยกัน
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีนะครับทุกผู้ชมครับ
สพโพธารามบอกว่าจากการตรวจสอบหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะ
เชื่อได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุปืนลั่นนะครับ
ก็เหมือนกับที่ภรรยาของผู้ตายบอกเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาแล้ว
หลักฐานต่างที่ตรวจสอบเนี่ยมันคืออุบัติเหตุปืนลั่น
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ตายเคยต้องโทษติดคุกคดียาเสพติด
พ้นโทษออกมาเมื่อสองปีก่อนนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าจะต้องขยายผลต่อก็คือเรื่องของยาเสพติด
ยาบ้าตั้งหกร้อยเมตรไหนจะยาเคอีก
ว่านายเริงฤทธิ์เนี่ยเขาไปรับมาจากไหนอะไรยังไง
หรือว่าเอาไปขายต่อให้กลุ่มไหนแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ อ้าวนี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น